เป็นตึกสูงกลางกรุงแถวราชดำริเลย

เอาคลิปมือถือเอามือถือมาถ่ายภาพ

ทำทีเหมือนจะกระโดดตึกลงมา
ภาพนี้คุณ ใช่ค่ะแล้วดูสิเขาไม่สวมเสื้อใส่กางเกงสแล็กขายาวแล้วก็พับขาสีกรมท่าไม่ได้สวมรองเท้าเดินไปเดินมาอยู่ตรงขอบตึกแบบนี้ อาคารนี้สูงสิบชั้นนะคะ เป็นอาคารที่อยู่ระหว่างการอยู่ขอบตึกเลยนะฮะ ครับ
ทีนี้ตำรวจสนลุมพินีเนี่ยก็ต้องประสานไปยังสำนักป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย
ให้เอาเป็นเบาะลมขนาดใหญ่อะค่ะเอามากางเอาไว้ด้านล่างอาคาร
เผื่อผู้ชายคนนี้จะคิดสั้นจะกระโดดลงมาจะได้มีเบาะลมเนี่ยรองรับครับ
ระหว่างนั้นเองเนี่ยนะคะเจ้าหน้าที่เขาก็พยายามนะขึ้นไปที่ชั้นสิบ
แล้วก็ไปเกลี้ยกล่อมผู้ชายคนนี้พยายามจะพูดคุยพยายามจะถามถ่ายว่ามันเกิดอะไรขึ้น
ก็ใช้เวลาในการเจรจาเกลี้ยกล่อมกันอยู่สองชั่วโมง จนท่าทีเขาเนี่ยค่อยๆอ่อนลง
แล้วก็ไม่กระโดดลงมานะ ยอมเดินกลับเข้าไปในตึกอย่างปลอดภัยอะค่ะครับ
ทีนี้เราก็ไปตรวจสอบกันหน่อยผู้ชายคนนี้เขาคือใคร
ปรากฏว่าผู้ชายคนนี้คือนายจีรพงศ์อายุ ยี่สิบเอ็ด ปี
เป็นคนอำเภอแม่ทะที่จังหวัดลำปางค่ะ
เข้ามาในกรุงเทพเนี่ยมาทำงานด้วย แล้วก็เรียนกศนที่โรงเรียนชุมชนวัดสะบัวไปด้วยพร้อม ๆ กัน
แต่ทีนี้ค่ะที่เขามาก่อเหตุแบบนี้เพราะว่ามีอาการเครียดจิตตกไง
เรื่องเรียนก็เครียดเรื่องทำงานก็เครียด
มันก็ส่งผลไปถึงเรื่องของเงินไม่มีตังค์ค่ะ
ไม่มีตังค์จะซื้อข้าวกินน้อยใจในโชคชะตาไปหมดทุกสิ่งทุกอย่าง
ก็เลยคิดสั้นจะกระโดดตึกให้แบบตายไป
แต่ว่าโชคดีนะคะที่ตำรวจมาเกลี้ยกล่อมจนท้ายที่สุดก็มีสติ

พอตำรวจ นำตัวลงมาได้แล้วเนี่ยก็มีการประสานให้ญาติเนี่ยมารับตัวต่อไปนะคะ